เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันแล้วกันรวม

โดยที่หนองคายเขาบอกว่าจัดงานใหญ่
และต้องไปร่วมงานเพื่อขอความเป็นสิริมงคลกันด้วย
ประชาชนสาธุชนมากันเป็นหมื่น
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะ
ที่นี่เขามีการประกอบพิธีอันเชิญ
หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย
ออกจากพระอุโบสถวัดโพชัย
เขาบอกว่านี่ต้องแห่รอบอุโบสถสามรอบแล้วดูบรรยากาศ

แล้วยิ่งสงการเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสงการที่ร้อนที่สุดในรอบหลายปี
อย่างนี้ครับเขาถือว่าเป็นการเริ่มสงการประจำปี
ของชาวหนองคายเขารวมไปถึงชาวสปลาว
แจมด้วยนะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากันเป็นหมื่นอะ
และอย่างที่เห็นนี่คือพลังแห่งศรัทธาและพลังแห่งความสนุกสนาน
ในช่วงสงกรานแบบนี้และหลายคนเขามีความศรัทธาในองค์
หลวงพ่อพระสัยหลังจากแห่รอบเมืองนะ
จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อพระสัยประทับที่สาราพระพลาหลวงพ่อพระสัย
ที่เป็นที่ประทับชั่วคราวเอาไว้ก่อนนี่ตรงนี้
ที่ด้านหน้าพระอุโบสถวัดโพชัย
หลังจากได้มีการจัดให้มีพิธีอันเชิญหลวงพ่อพระสัย
ลงจากพระอุโบสถและแห่รอบเมือง
ก็จะนำมาประดิษฐานในสาราพระพลาหลวงพ่อพระสัย

เขาบอกว่าปีนึงคุณจะมีโอกาสได้ไปส่องน้ำอย่างนี้

และจะยาวไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนก็คือวันนี้

แล้วจะมีการจัดพิธีอันเชิญขึ้นสู่พระอุโบสถ
ในช่วงเช้าของวันที่สิบแปดเมษายน
ก็คือพรุ่งนี้อาสาธุกันก่อนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการปิดงานประเพณีมหาสงครานอีสาน
หนองคายสมโพธิส่งน้ำหลวงพ่อพระสัย
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอย่างสมบูรณ์แบบเพอร์เฟค

นอกจากส่งน้ำขอพรหลวงพ่อพระสัยแล้วประชาชน
จะได้ทำบุญถวายสังขทานแล้วก็สะดอกเคราะห์กันอีกด้วย

เดี๋ยวจะโดนเคาะนะคะคุณ